ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนโสดจะได้ท่าทีที่ดีจากคนที่หมายปอง
จะคบกับหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานก็ย่อมได้
เดือนนี้จะไม่ต้องเดินเดี่ยวให้เหงาเพราะมีคนมาชวนกินข้าวทุกมื้อ
สุขภาพจะมีโรคทางเดินหายใจโรคภูมิแพ้และอาการผิดปกติของปอด
ระวังโรคเก่ากำเริบ การเงินที่เคยคล่องมือจะมีสะดุดบ้างเป็นจังหวะ
เจรจาผัดผ่อนกับเจ้าหนี้ก็ไม่เป็นผลให้ระวังการใช้จ่ายให้ดี
การงานจะทำงานด้วยความสนุกสนานทั้งที่งานมากขึ้นและหนักขึ้น
แต่ก็ยังรับมือไหว ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์